ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีวางเพลิงหน้าเรือนจำคลองเปรม
เมื่อวานี้ทางมารดาของแอมมี่
ก็มีการยื่นหลักทรัพย์ในการขอประกันตัวบุตรชาย
แต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดในช่วงเย็น
สารอาญาก็มีคำสั่งให้ยกคำร้อง
กรณีที่นางอรวรรณแก้ววิบูรพันธ์
มารดาของนายชายอมรแก้ววิบูรพันธ์หรือว่าแอมมี่
ผู้ต้องหาคดีวางเพลิงหน้าเรือนจำคลองเปม
ได้ยื่นหลักทรัพย์ในการขอประกันตัวบุตรชาย
เป็นเงินสดห้าแสนบาทเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
โดยท้ายที่สุดแล้วสารพิเคราะห์เห็นว่า
สารเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ผู้ต้องหาในชั้นฝากขังไปแล้ว
เนื่องจากผู้ต้องหาหลบหนีจนไปถูกจับกลุ่ม

ไม่ใช่เพราะเหตุว่าหลักทรัพย์นั้นไม่เพียงพอ
ดังนั้นจึงยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม
สารจึงมีคำสั่งภายหลังการไต่สวน
ส่งตัวผู้ต้องหาไปยังเรือนจำพิเศษธนบุรี
ระหว่างการฝากขังครั้งแรก
ที่ยังเหลือเวลาในการฝากขังอีกสิบเอ็ดวัน
ตามคำร้องของพนักงานสอบสวน
เมื่อวานสื่อก็ไปดักรอนะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ

สื่อไปดักรอตรงประตูประตูหลักประตูทางขึ้นอาคาร
แต่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ราชธรรม
ได้คุมตัวของแอมมี่ออกมาทางเชื่อมระหว่างอาคาร
ก็เพื่อขึ้นรถตู้ของกรมราชธรรม
โดยแอมมี่นั่งมาบนรถเข็น

จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยุงตัวของแอมมี่

แอมมี่ก็จะขึ้นรถตู้แบบนี้
ก่อนที่จะนั่งหันมาชูสามนิ้ว
ให้กับมวลชนแล้วก็สื่อมวลชน

ทีมข่าวเกือบจะวิ่งไปตรงทางเชื่อมนี้ไม่ทัน

แต่เจ้าหน้าที่ก็พาแอมมี่ไปอีกทางหนึ่ง

จากนั้นช่วงเวลาประมาณทุ่มห้าสิบ

ก็ตามไปส่งลูกชายที่เรือนจำพิเศษธนบุรี
ก็เดินทางมาพร้อมกับทางญาติญาติ
โดยมีนางสุรีรัฐวิชารักษ์
แม่ของนายพฤษชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินเดินทางมาด้วย

ก็สารก็ไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
ซึ่งแม่ก็ยื่นประกันตัวเป็นครั้งที่สี่แล้วเหมือนกัน
ยื่นเงินล้านหนึ่งแต่ว่าสารไม่อนุญาตนะครับ
แม่ของแอมมี่นะฮะหวังว่าจะได้เข้าไปส่งลูกชาย
ถึงในเรือนจำพิเศษธนบุรีแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่

เนื่องจากเลยเวลาทำการแล้ว
แม่ก็เลยได้แต่ยืนส่งลูกชายอยู่หน้าเรือนจำพิเศษธนบุรีนะครับ
ซึ่งทางเรือนจำก็ได้ให้นายโรมรันคำสุพรม
นักทันทวิทยาชำนาญการพิเศษออกมาพูดคุย สอง นาที
เพื่อชี้แจงให้ทราบบอกไม่ต้องห่วงอาการบาดเจ็บของผู้ต้องหา
เนื่องจากทางเรือนจำมีมาตรการในการดูแลอย่างดี
แม่ห่วงไงเพราะว่าแอมมี่ถูกผ่าตัดช่องท้อง

แม่อยากให้ลูกอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็มีเรื่องของเกี่ยวกับตาด้วยที่จะต้องให้หมอเฉพาะทางรักษาด้วยนะคะ
แต่ทีนี้ที่เรือนจำพิเศษธนบุรีเห็นว่ามีคือเหมือนลักษณะเป็นโรงพยาบาลด้วยนะ

แล้วก็เอาแพทย์ที่เคยรักษาคุณแอมมี่อยู่
มีการประสานแล้วก็ให้มารักษาต่อ
อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมแอมมี่ถึงมาอยู่ที่เรือนจำพิเศษธนบุรีด้วยนะคะ
ก่อนเดินทางกลับนะฮะนางอรวรรณแม่ของแอมมี่ก็บอกว่า
วันนี้นะฮะห้ามีนาคมจะเดินทางมาติดต่อขอเยี่ยมลูกชายอีกครั้ง

ส่วนเรื่องของคดีกำลังปรึกษาทนายความว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับ
จะยื่นขอให้แอมมี่ออกมา
รักษาตา ค่ะ ดีดี ตอนนี้เรามีความเป็นห่วงอะไรมาก เรื่องสุขภาพเขาเรื่องตาเขาตาเขาไปผ่ามาแล้วข้างหนึ่งเขาเหลืออีกข้าง หลัง
มีความพยายามในการที่จะขอยื่นประกันอยู่เรื่อยๆไหมครับ

จนกว่าจะให้ประกันเหรอครับ ค่ะ

จะนำเอกสารไปยื่นต่อสารอีกครั้ง

โดยให้เหตุผลเกี่ยวกับการรักษาอาการบาดเจ็บที่ดวงตา
เนื่องจากแอมมี่ต้องพบแพทย์อย่างต่อเนื่อง

จะส่งผลกระทบต่อการมองเห็นที่ดวงตาข้างซ้ายนะครับ
ส่วนเมื่อวานี้ที่มีกระแสข่าวออกมานะครับ
ว่ามีความพยายามในการตามจับกลุ่มตัวของเพื่อนสาวคนสนิทของแอมมี่
แล้วก็ไปเจอกระเป๋าของเพื่อนสาวคนสนิทนี้ที่สุวรรณภูมิ
ตรวจยึดมาได้แต่ไม่เจอตัวนะครับ
แล้วก็มีรายงานแจ้งออกมาอีกนะครับว่า
เมื่อวานนี้นะครับพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น

เพื่อยื่นคำร้องขอออกหมายจับเพื่อนสาวคนสนิทของแอมมี่
ในข้อหาที่เกี่ยวข้องกรณีการเผาที่หน้าเรือนจำคลองเปรมนะครับ
ไม่ทราบนามสกุลว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุ
แต่สารอาญามีคำสั่งแบบนี้นะครับ
บอกว่าไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
คือเพื่อนสนิทเพื่อนสาวคนสนิทแอมมี่
กับอีกคนหนึ่งก็คือนายธนพัฒน์เนี่ยนะครับ ได้ร่วมกับแอมมี่

มีแต่คำให้การของบุคคลที่พนักงานสอบสวนกันไว้เป็นพยาน
ให้การซัดทอดเพียงเท่านั้น
จึงถือว่าพยานหลักฐานที่ยื่นมาจึงยังไม่สามารถออกหมายจับได้

ใช่แล้วก็มีเรื่องนี้ไปถามแม่ของแอมมี่ด้วยนะ

คือเท่าที่รู้มาเนี่ยตั้งแต่ลูกชายเลิกรากับอดีตภรรยาไป

ใช่แล้วแม่ก็ปฏิเสธที่จะตอบเรื่องนี้ค่ะ
แม่ไม่พูดถึงเรื่องของผู้หญิงคนนี้ด้วยนะฮะ
นี่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะกรณีของแอมมี่นะครับ